เริ่มศึกสังเวียนคนจริง
ทุกกำปั้นหมัดต่อหมัด
ไฟ มัน สถานโลก
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด

เปิดศึกไฟไต่บัลลังก์นักมวยสู่แชมป์โลก

สองเท่านั้น